เอาจากการที่สบคสบคใหญ่นะคะ
เตรียมประกาศยกระดับมาตรการ
โดยเฉพาะมาตรการเกี่ยวกับร้านอาหารต่าง

ก็คือร้านอาหารปิดห้ามนั่ง

แต่ทีนี้มาตรการรวมจะเริ่มประกาศใช้
วันพรุ่งนี้สี่มกราคม
ร้านเขาบอกว่าโอ้โหแล้วครั้งแรกล่ะ
บางร้านนี่ถึงกับเจ๊งเลยนะคะ
ขาดทุนกันไปต้องปิดกิจการกันไป

โดยเฉพาะร้านหมูกระทะและร้านชาบู

ซื้อกลับบ้านก็ยากนะมันก็รับประทานไม่สนุกเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านชาบูร้านหนึ่งชื่อว่าโกดังชาบู

เนี่ยค่ะเขาถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊กของร้านเลยนะคะ

ความผิดประชาชนเหรอที่รับเชื้อเข้ามา
ปิดแล้วจะช่วยอะไรบ้าง

พนักงานก็ต้องหาเงินกินข้าว

แทนที่จะแก้ไขยังไงก็ไม่ปิดร้าน

เขาจะฝากมาตรการเลยไม่ปิดร้าน

เห็นโพสต์นี้แล้วลงพื้นที่ไปคุยกับเขาหน่อยนะคะ
อยู่ที่ตลาดพลูกรุงเทพนี่แหละ
ไปพูดคุยกับนางสาวมธุราอดเหนียว

โกรธเสียใจจากมาตรการ
ครั้งที่ผ่านมาก็คือการล็อกดาวน์
ตอนนั้นช่วงต้นปีเดือดร้อนมาก

ทุกคนทุกข์ใจเกือบเป็นโรคซึมเศร้า
ถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายเพราะไม่มีเงิน
แม้แต่จะซื้อนมให้ลูกกิน

เครียดมากหนี้เก่ายังอยู่อยู่เลย
หนี้ใหม่ที่ต้องลงทุนใหม่
ก็มีอีกแล้วเหมือนจะลืมตาอาปากไม่ได้
มารู้ข่าวเสียใจแล้วก็ลักษณะมันเหมือนใจสลายไปเลยค่ะ
ที่จะมีมาตรการแค่ซื้อกลับบ้าน
เหมือนสั่งปิดเพราะชาบูบุฟเฟ่แบบนี้

ทางร้านพร้อมให้ความร่วมมือตามมาตรการป้องกันโรคทุกอย่างนะคะ

ถึงคนรากย่าหาเช้ากินค่ำ

และมีรายได้เพียงช่องทางเดียวเท่านั้น
ฟังเสียงความทุกข์ใจของเจ้าของร้านค่ะ มันแย่มากนะพี่หนูมีลูกเล็กคนหนึ่งสามขวบตอนนี้สามขวบครึ่งแล้ว ตอนนั้นน่ะแม้แต่ที่ว่าแม่กังวล กลัวหลานไม่มีนมกินไม่มีแพมเพิร์สเขาสั่ง สั่งมาส่งให้สั่งซื้อมาให้มันแย่ถึงขนาดนั้นนะพี่คือหนูก็กลัว
กลัวว่าเราจะกลับไปอยู่จุดนั้นอีกแล้วเหรอ
ตอนนั้นคือว่ามีกินเป็นวันกับลูกน้อง
หนูคิดว่าเราหาวิธีแก้ไข
โดยที่ว่าวินวินทั้งสองฝ่าย
โดยให้ทางร้านควบคุม
เว้นระยะห่างวัดอุณหภูมิสวมหน้ากาก

ก็คือมันยังจะดูดีกว่าไหมโอเคกว่าไหม
เพราะคุณให้เราปิด
คุณให้เราซื้อกลับบ้านโดยร้านอย่างเราเราเนี่ย

และช่วงที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
มีตำรวจสนตลาดพลูเข้าพื้นที่พอดี

ตอนนี้ก็คือตรวจสอบมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า
คือเนี่ยค่ะภาพนี้ก็คือตำรวจเข้ามาพูดคุย
ทำความเข้าใจของกับเจ้าของร้านเกี่ยวกับมาตรการ
เปิดได้แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐกำหนด

ว่ามาตรการที่ชัดเจนจะเป็นอย่างไร
ฟังเสียงช่วงที่ตำรวจพูดคุยกับเจ้าของร้านค่ะ
ท่านก็พยายามชี้แจงนะแต่อย่างไรก็ตามดูมาตรการ
จากสบคใหญ่พรุ่งนี้อีกครั้งนะคะ
ไปถามลูกค้าทีนี้ลูกค้าบอกว่ากินร้านนี้
ตั้งแต่เป็นร้านอาหารตามสั่งก่อนหน้านี้ไม่ได้ขายชาบูหมูกระทะนะคะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งเพราะว่าถูกคุณภาพดี
ที่นั่งสบายไม่อึดอัดและบอกว่า
ถ้าให้ซื้อกลับไปกิน เอ๊บรรยากาศมันก็คงไม่ไม่เหมือนมานั่งที่ร้านอะ
คือไอ้ร้านแบบนี้นะรอบแรกคุณผู้ชมจำกันได้ไหม
ก็คือมีบางร้านสายป่านยาวหน่อยก็ให้ยืมหม้อไฟฟ้ากระทะไปที่บ้าน
อะไรแบบนี้แต่มันก็ต้องลงทุนต้องลงทุนเพิ่ม
ทางทีวีเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะครับผ่านไลน์ไทยรัฐ
เอาเฉพาะเรื่องนั่งกินที่ร้านเนี่ยท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
หรือมีข้อเสนออย่างไรทางผู้ประกอบการก็เสนอเข้ามาได้เดี๋ยวเผื่อ
คือสอบคอเขาดูไทยรัฐอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้เขาเข้าที่ประชุม
แล้วจะได้มีมาตรการออกมา มีหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมฝากผมมาเยอะ
อยากจะให้ฝากไปถึงรัฐบาล คุณจะล็อกดาวน์อะไรก็ล็อก ครับ
คุณจะปิดอะไรก็ล็อกเขาเขายินดีเพื่อให้โควิดมันหายไป
แต่ช่วยประสานไปยังธนาคารด้วยว่าช่วยเรื่องของการพักชำระ
หนี้โดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยเพิ่มให้พวกเขาด้วยเรื่องของการกู้สินเชื่อบ้าน
ใช่ ไฟแนนซ์รถ คือทุกอย่างล็อกรายได้มันล็อกด้วย
แต่รายจ่ายคือหนี้สินมันไม่ได้ล็อกตามไปด้วย
เรายังคงต้องจ่ายหนี้สินอยู่แต่ไม่มีเงินไปจ่ายทำยังไง
เลยอยากจะฝากว่ารัฐบาลต้องดูเรื่องนี้ให้กับประชาชนด้วย
ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินแต่หนี้สินยังคงต้องจ่ายเหมือนเดิม
เบี้ยต้องคิดเพิ่มด้วย ครั้งแรกก็คือครั้งแรก
แต่นี่คือครั้งใหม่ไงคะถูกต้องต้องดูมาตรการครั้งใหม่ให้ด้วยนะ
ทุกคนพร้อมให้ความร่วมมือแต่ว่ามันก็ต้องรอบด้านด้วย
ก็ฝากไปยังสวบคกับรัฐบาลด้วยนะครับ